ต่อที่หน้าจอทีวีข่าวนี้ท่านต้องชมด้วยตาฮะ
เป็นความป่วนและวุ่นวายกันทั้งอำเภอที่อุทัยธานี
เพราะมีเจ้าจ๋อบุกป่วนไปก่อกวนที่โรงเรียนฮะ
กวนที่โรงเรียนเด็กกำลังเรียนหนังสืออยู่
กลัวอะไรกลัวมันจะไปแง่งไปกัดเด็กอะ
แล้วเจ้าจ๋อตัวนี้แสบขนาดไหนเจ้าหน้าที่มาหมดเลยทั้งอำเภอ
ทุกภาคส่วนมาหมดฮะตำรวจหนองขายัง
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานสัตวแพทย์กู้ภัย
มาในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีจ๋อหลงป่า
อันนี้จ่อลงป่าเขาทำหน้าลิงเขาลิงอีกแล้ว

พอยิงไปมันเหมือนเรียนวิทยายุทธ์มา

ไม่โดนว่ะเฮ้ยไม่โดนแล้วมันก็กลับมาที่เดิม

เจ้าหน้าที่ตามไปตามไปเอ้ยพี่พี่

มายิงฟึ๊บมาหลบอีกฟีบนึงอะ
หลบไปหลบมาปีนเข้าต้นมะขามข้ามต้นไม้
ไปอีกต้นหนึ่งไปอยู่บนหลังคาวัดเป็นโรงเรียน

เจ้าหน้าที่ก็ไปมองหน้ามันมองไปมองมา

ในพิกัดที่ถ้ากระโดดเนี่ยจะจับตัวมันได้
แต่บางครั้งบางคราวก็ไม่สามารถจะจับได้เหมือนกัน
เพราะมันอยู่ข้างบนแล้วลิงเนี่ยวัยเยอะกับลิง

เฮ้ยยอมมอบตัวซะดีๆพวกเราล้อไปหมดแล้ว

ไม่ได้ ถ้ามอบตัวก็เสียศักดิ์ศรีวานอนของเรา
เอาไงดีเฮ้ยฉันหนีทางนี้แกจะตามมานะ
มันไปเลยหนีตะเลิศวิ่ง
วิ่ง พี่ สู้เขาไม่ทัน วิ่งไม่ทันลิงลิงไวกว่า จากหลังคา โรงเรียน จับ ได้ไหมโอ้มันไวจริงนะAgain, again.
ปีนข้ามต้นมะขามจากนั้นกระโดดอีกที
มันเป็นลูกหงอคงแท้มันไปหลังคาวัดเลยฮะ
แล้วยังไงต่อตั้งแต่บ่ายจนค่ำ
เจ้าหน้าที่บอกใช้คำว่ากูในใจยังไม่ได้กินข้าวสักคำเลย

แล้วเป็นลิงที่นี่จังหวัดอะไรนะลบบุรีเหรออุทัย
อุทัย อุทัยมีลิงด้วยเหรอเข้าใจว่ามันคงจะหลงป่ามา
แล้วหาทางกลับไม่ได้แล้วยิ่งมาเจอเจ้าหน้าที่
คราวนี้ตื่นกันไปใหญ่สุดท้ายแล้วยิงยาสลบหมดไปเนี่ย
หลายนัดยิงฟรีมันไม่โดนเลย
แล้วยังไงต่อกลัวว่าเดี๋ยวโรงเรียนมันจะมีปัญหา
ไปมาเอ้าเสาร์อาทิตย์เด็กหยุดรอก่อนแล้วกัน
วันจันทร์มันมาอีกเดี๋ยวคราวนี้จะจัดชุดใหญ่ มากันทั้งจังหวัดเลยตาม ครับ
จับไอ้ลิงตัวนี้ตัวเดียว ค่ะอย่าไปเล่นไปนะลิงมันกัดคนนะอุ้ยนี่เคยโดนลิงกัดตอนเด็กๆ ใช่เป็นแผลเวอะ กัดนิ้วขาดได้เลยนะ
แถมชอบฉกขโมยของนักท่องเที่ยวด้วยเนาะสมัยนี้